บ๊วยอะไรพวกนี้ห้าบาทสิบบาท
แต่ก่อนนั้นน่ะเปิดร้านแป๊บเดียวก็ได้เงินพัน

เห็นไหมล่ะมีลูกค้าไหมล่ะว่าง

สิ่งที่ทำให้ร้านฉันอยู่ได้ก็คือลูกค้าประจำ
ติดได้เซ็นได้ ฟาร์มใจดีขายราคาเป็นกันเองถูก

ก็มีทุกอย่างจริงๆของโชห่วยอะ
ถ้าจะพูดกันจริงๆก็สากกระเบือยันเรือรบ

ร้านขายของชำ หนึ่งในธุรกิจที่มีความเก่าแก่มากที่สุดของประเทศไทย
อยู่คู่กับเรามาหลายยุค หลายสมัย หลายชั่วอายุคน
จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันที่เราคุ้นเคย
และเรียกติดปากกันในชื่อว่า โชห่วย โชห่วย
ร้านเล็กที่ถูกลืม ดิฉันป้าแก้ว

ฉันเปิดโชห่วยมาตั้งแต่หมอชิตยังไม่ย้าย
เมื่อก่อนนะ มีอะไรก็ขายได้
ขายได้ทุกอย่างอะขายดีมาก
ขนมเล็กๆน้อยๆที่สัญลักษณ์ของโชห่วยอะ
แล้วก็น้ำปลาพวกซอสอะไรพวกเนี้ยใหญ่ๆอะอย่างเงี้ย

ป้าสามค่ะ ร้านโชห่วยอยู่หลังไทยรัฐค่ะ
แต่ก่อนใหม่ๆเปิดแล้วบูมมากเลยขายดีมาก
คือเช้าขึ้นตื่นเปิดร้านขึ้นมาก็ขายได้แล้ว
จะเป็นพวกนมพวกน้ำอะไรพวกนี้ก็ขายได้
น้ำแข็งถุงละห้าบาทค่ะ ขายดีค่ะ
สมัยก่อนเจ็ดแปดพันบางวันขายดีๆเป็นหมื่น

มันผลกระทบมากอะอะไรเขาก็เดินผ่านหน้าร้านเราไปเซเว่น
เพราะเซเว่นเดี๋ยวนี้มันเกิดหัวเกิดท้ายเลยใช่ไหม
แม้แต่เป๊ปซี่สักขวดยังไม่มีคนมาซื้อเลย
หลายๆตัวที่เราสู้ไม่ได้ก็ต้องตัดออกไปแล้วก็ขายน้อยลงมา
หรือไม่บางอย่างก็ไม่ต้องขายเลย
ก็เห็นไหมล่ะมีลูกค้าไหมล่ะว่างว่างจะตีลังกาในบ้านแล้ว
ตอนนี้เหรอนั่งขายนอนขายมีลากเตียงมานอนเลย
เผลอหลับ หลับไปเลยหลับได้เลยอะ
แต่ก่อนนั้นน่ะ เปิดร้านแป๊บเดียวก็ได้เงินพัน
แต่เดี๋ยวนี้นะกว่าจะได้เงินพันเนี่ยแสนยากแสนลำบาก
กับเด็กสมัยนี้ไม่เข้าค่ะ ร้านโชห่วย ส่วนมากเขาจะไปที่เซเว่น
คือของเขาอาจจะถูกกว่าเรานิดหน่อย คือถ้าเขาจัดโปรใช่ไหม
มาม่าสองถ้วยยี่สิบห้าถ้วยละสิบบาทก็มีอะไรเงี้ย
แต่ของเราต้นทุนเรายังไม่ได้เลย เราก็ถึงขายให้เขาไม่ได้ไง
มันไม่มีทางที่จะสู้เขาได้เลยหรอก
เพราะว่าการคิดการอ่านอะไรมันไม่ทันเขาแล้วเพราะว่าคนรุ่นนี้มันแก่แล้ว
บางทีมาขอถุงเราจะได้ซ้ำไปใส่ของเซเว่นทั้งๆที่ของเราก็มี
ก็ไม่รู้จะปรับปรุงยังไงแล้วที่จะให้ขายดีเหมือนกับร้านสะดวกซื้อแบบนั้นน่ะ
แล้วส่วนมากนะร้านโชว์หวยก็จะเป็นป้าแก่
ที่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายใช่ไหม
อย่างเครื่องเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตอะไรนี้ก็ไม่เป็น
ไม่ใช่จะเป็นนะก็ขายได้แบบชาวบ้านชาวบ้านธรรมดา
จะปรับตัวได้ยังไงในเมื่อจากได้ของราคาถูก
จะต้องซื้อของปริมาณมากจะได้เลยราคามาสู้กับเขา
ยังพยายามก็ลดราคาให้สู้กับเขาได้
เราก็ต้องอัปเดตราคาเขาอยู่ทุกวัน เพราะว่าเขาขาย ยี่สิบ เราได้ขาย
เขาขายสิบเจ็ดเราขายสิบห้า น้ำเขาขายสิบสองเราขายสิบบาท
เราก็ไม่ขายสูงเท่าเขา ก็ขายเท่าเขา
เพราะถ้าไม่งั้นคนมันบาทหนึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีค่านะ
เดินไปตรงนี้ก็ได้ลดอีกบาทหนึ่งอะไรแบบนี้ไง
ก็อยากให้เขามีแค่ตามถนนใหญ่ๆในตอกซอกซอยไม่สมควร
ปล่อยให้ร้านโชว์หวยเขาได้เกิดบ้าง เพราะนี่เขาหมดเลยอะทุกที่เลยทุกหย่อมเลยอะ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าโชห่วยจะกินอะไร
ท้อแต่ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอายุเยอะแล้วไงเจ็ดสิบ
แล้วจะทำอะไรก็ต้องอย่างนี้แหละก็วัน
มันทำมาจนรากมันลึกไปแล้วแล้วแก่ป่านนี้ได้ไปทำอะไรกินล่ะ
จะไปทำงานเหรอใครจะรับแม่บ้านเขาก็ไม่รับ

ถ้าคนไหนที่เขาเป็นบ้านเช่าหรืออะไรเนี่ย
เขาจะอยู่ไม่ได้ แต่นี่ยังดีที่ว่านี่มันเป็นบ้านของพี่
ของพี่ชายพี่สาว เอ่อ เราก็อยู่ได้
สิ่งที่ทำให้ร้านฉันอยู่ได้ก็คือลูกค้าประจำ
ที่เห็นฟาร์มใจดีฟาร์มซื้อง่ายอะไรอย่างนี้
แล้วก็ติดได้เซ็นได้บ้านๆคุยกันผ่านไปไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันมีมีเรื่องมีราวอะไรอย่างนี้ก็มาคุยกันฟัง

ก็เรามีน้ำใจกับลูกค้าทุกคนใช่ไหม
บางคนอะไม่มีก็เอาไปกินก่อนก็ได้อะมีเมื่อไหร่ก็มาให้
แต่ถ้าหากเป็นร้านแบบนั้นมันไม่ได้

มีแทบทุกอย่างแล้วก็บริการก็เป็นกันเอง
ถ้าจะพูดกันจริงๆก็ตักกระเบือยันเรือรบ มีหมด
ฉันว่าอนาคตโชว์หวยจะตาย
คนยากคนจนไม่สามารถจะทำมาหากินได้

เพราะฉะนั้นทางเลือกที่โชห่วยจะไม่ตาย

เงียบสนิทจนแบบ
ไม่มีคนจะเดินเหมือนผีจะหลอกเลย
ก็อยากให้ทุกคน แบบช่วยกันอนุรักษ์

อย่าให้ร้านโชว์หวยได้หายไปจากชีวิตหนูนะ
เด็กวัยรุ่นมันก็เติบโตมา จากเล็กให้เราเห็น

ถ้าไม่อยากให้โชห่วยหายไปจากชุมชน

อย่าลืมเพราะเราอยู่กันมานานแล้ว
คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ให้มาหาโชห่วยถามร้านโชห่วยก่อนว่ามีไหม